มาดูกระแสในโลกโซเชียลสำหรับประเด็นนี้กันหน่อยนะคะ
ประเด็นเรื่องของแฮชแท็กยอดนิยม
แฮชแท็กดนรดีหนีทุนมีที่มาอย่างไร
และประเด็นนี้เริ่มต้นจากอะไรนะคะ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นกระแสร้อนในโลกโซเทียล

ประเด็นนี้เริ่มต้นจากกรณีทันตแพทย์ท่านหนึ่งนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันให้กับทันตแพทย์หญิงดนรดี
ได้เป็นคนออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ระบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากทันตแพทย์เผด็จ
ภูลวิทยากิจได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบายความในใจเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
จากการชดใช้หนี้ให้กับนางสาวดนรดีจำลองราช
อดีตอาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะคนรู้จัก
ซึ่งวินาทีนั้นทันตแพทย์พระเด็จ
หวังไว้ว่าทันตแพทย์สาวจะกลับมาทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม
แต่สุดท้ายนางสาวดนรดีได้เลือกใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน
และทุกคนที่ค้ำประกันให้กลับได้รับคำตอบจากนางสาวดลฤดีว่าไม่มีเงิน
ทั้งที่ทำงานวิจัยมหาวิทยาลัยฮาวเวิร์ดได้เงินเดือนสูง
ส่งผลให้เรื่องดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากในสังคมออนไลน์ค่ะ
เรื่องนี้ยังเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเทียล
ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาให้ความสนใจข่าวนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งเป็นภาพใบปลิวที่ติดอยู่รอบมหาวิทยาลัยฮาวาด
ถึงพฤติกรรมของนางสาวดนฤดีที่เกิดขึ้นในขณะนี้
หลังทำให้ผู้ค้ำประกันทั้งสี่คนซึ่งเป็นอาจารย์ของเธอสองคน
และเพื่อนร่วมชั้นปีอีกสองคนต้องมาชดใช้หนี้แทนรวมแปดล้านบาท
ดนฤดีหนีทุนก็พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
รวมทั้งสืบประวัติของทันตแพทย์หญิงรายนี้
พบว่าได้ซื้อบ้านร่วมกับสามีชาวสหรัฐ
มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่สิบหก ล้านบาท
แต่ทำไมถึงไม่มีเงินชดใช้ทุนการศึกษาที่ยืมไปศึกษาเล่าเรียน
เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

ที่ไม่ออกมาแสดงท่าทีและไปแสดงความรับผิดชอบ

หลังศาสตราจารย์คลินิกในแพทย์อุดมคชินทร
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้

แต่ได้รับคำตอบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวต้องประสานไปยังเจ้าตัวเอง

เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
หลังเรื่องราวกลายเป็นข่าวดังในช่วงแรก
ทันตแพทย์หญิงดนรดีได้ส่งเมล
กลับมายังทันตแพทย์พระเด็จหนึ่งในผู้ค้ำประกัน
ซึ่งเป็นผู้โพสต์เรื่องราวดังกล่าว

ยืดเวลาการชำระหนี้ออกไป
เธอก็ยังไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายเงินคืนทั้งหมด
ขอให้ผู้ค้ำประกันหาเงินมาจ่ายไปก่อน

ยินดีที่จะจ่ายเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยตามเหมาะสมในภายหลัง
จะพยายามหาเงินมาให้ได้ในช่วงฤดูร้อนนี้
เพราะปัจจุบันยังกู้เงินไม่ได้
นี่เป็นข้อความสุดท้ายนะคะที่ผู้ค้ำประกันได้รับการติดต่อ
จากทันตแพทย์สาวหนีทุนรายนี้ค่ะ
ซึ่งในโลกโซเชียลนะครับอย่างที่คุณเขมสอนบอกว่าตอนนี้
แฮชแท็กดนฤดีหนีทุนโอ้โหฮิตมากนะครับ
ดูตัวอย่างคร่าวจากทางทวิตเตอร์บอกว่าหมดจากกระแส
แฮชแท็กลูกเทพเราก็ต้องมาติดตามแฮชแท็ก

บางคนบอกว่าแฮชแท็กหมอหล่อบอกด้วย

แฮชแท็กหมอควรใช้ทุนด้วย
แฮชแท็กโดนฤดีหนีทุน

ก่อนหมดอายุความ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ